ผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะจะพาไปดูคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะ สำหรับกระแตสุภักษรแล้วก็คุณหลุยนะคะล่าสุดค่ะก็ขอควงคุณลูกคนใหม่นะคะคนนี้ค่ะน้องเจ้าคุณคุณน่า เอ็นดูทีเดียวนะคะแล้วก็พร้อมกับน้องเจ้าคะเจ้าขานะคะออกมาดูค่ะคุณผู้ชมค่ะมาให้พี่ๆสื่อมวลชนค่ะ อืม ได้ยนโฉมกันนะคะได้ชมความน่ารักกันชื่อจริงของน้องเจ้าคุณชื่อว่าเด็กชายปุณ

เดียวเหมือนเดิมค่ะดูแลเจ้าขาเพราะว่าปกติตอนเจ้าขาเกิดกระตาก็เลี้ยงเจ้าขาเองถึงเจ็ดเดือนอยู่แล้วคือไม่ได้ให้ใครมาช่วยเลี้ยงอยู่แล้วแต่แต่ว่าเจ้าคุณอะแพลนว่าจะให้คุณหลุยเขาเลี้ยง มากกว่าเราเพราะว่าเจ้าขาค่อนข้างที่จะติดกระแต เราก็ต้องเอาความรู้สึกเขาก่อนคิดว่าถ้าเกิดคลอดเจ้าคุณแล้ว
เจ้าขาก็เข้าเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็คงแบบ
ทำงาน อะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือแบบพยายามฟื้นฟูตัวเองให้ผอมลงเร็วๆ แต่ถ้าท้องอีกหนึ่งท้องเนี่ยนะแฟนๆก็รอดูได้เพราะว่ายิ่งท้องยิ่งสวยนะสำหรับคุณกระแตสุภักษรนะคะก็ขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายนะจ๊ะค่ะ
ไม่ได้เฝ้าเพื่อนหรอกไปแอบกินขนมของเยี่ยมเพื่อนแน่นอน

ขอให้น้องเจ้าคุณเป็นเด็กดีแข็งแรงแล้วกันนะคะ